ที่เราถามคุณผู้ชมไปให้ส่งไลน์ส่งความคิดเห็นมาเนี่ยนะคะ หลายคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ถ้าเจอคนลวนรามในรถสาธารณะรถให้บริการต่างๆเนี่ย สิ่งที่หลายคนทำคือตะโกนร้องออกมาดังๆเลยว่า ถูกลวนลามอืม อา ครับ
ก็เหมือนกับสาวประเภทสองคนนี้แหละค่ะแต่คนนี้เขาไม่ตะโกนอย่างเดียวนะเขาถามคำถามเขาไล่จี้และเอามือถือยกขึ้นมาถ่ายเลยเป็นคลิปที่ถูกแชร์ในโลกออนไลน์นะสาวประเภทสองคนนึงเนี่ยเขาหยิบมือถือขึ้นมาอัดคลิปแล้วก็โวยวายเรื่องที่ว่าถูกผู้ชายสูงวัยคนนึงเนี่ยประมาณวัยกลางคนแล้วนะคะเหมือนลวนลามเขาแล้วมัน
ไม่ใช่แค่ครั้งแรกอะค่ะเอาตัวมาถูเอาอวัยวะเพศมาดันเอามือล้วงต่างนานาคุณผู้ชมไปดูคลิปกันก่อน
ขอเตือนก่อนว่าคำหยาบมันเยอะมากจริงๆดูดแล้วดูดอีกอะคุณผู้ชมไปดูกันค่ะ เมื่อไหร่พี่จะหยุด พี่ตูดหนูมาสักพักแล้ว โอ้โหแหม แข็งเลยแทงตูดเนี่ยแข็งเลย เอามือบีบเลยน้องไม่ต้องเกรงใจ เนี่ยพี่พี่อยากโชว์พี่ถอดพี่ถอดออกมาเลยเนี่ยอะอย่าหนูให้เลยเนี่ยอะตรงเนี้ยอะ แหมคุณพี่นี่ อ่อนแน่นมากอ๋อมันพอดีรูเลยเนาะตูดมาพอดี แน่น
เนาะ พี่มาพอดี หนูเลยเนาะ พี่มองหนูมาตั้งแต่ป้ายรถเมล์ตรงนี้แล้วว่าศาลเจ้าพ่อเสือ พี่ไม่ได้ทำครั้งแรกเนาะหนูงงมากทุกครั้งที่หนูขึ้นอะพี่ต้องเอามาถูตูดหนูทุกวันอะแล้วคุณพี่
ยอมรับไหมว่าคุณพี่ทำหนูไม่ว่าอะไรหรอกคุณพี่คุณพี่ อะมันก็ต้องโดนมากแต่ว่ามือมันไม่น่าโดนไงมันไม่น่าล้วงเข้าไปได้ไงมือน่ะ มันมั่งอะ ผมมาล้วงผมจับจับอยู่แบบนี้ อะไรคุณพี่อะสรุปว่าคือไม่ได้ทำใช่ไหมคะไม่ได้ทำเนอะโอเค ก็ต้องขอดูเสียงออกเพราะว่ามันก็มีคำพูดที่เนี่ยเยอะแยะมากมาย แต่ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมเดาออกว่ามันคืออะไร ลงล่างอะคำพูดใต้เข็มขัด
คือคร่าวก็คือเขาถามแล้วก็ตอบว่าว่าทำไมต้องทำแบบนี้
คือเขาเห็นว่ามองเขามาตั้งแต่สถานีก่อนหน้าแล้วแล้วเอามือมาจับ
พอผู้ชายแก้ตัวว่ารถมันแน่นไม่ได้ไปโดน
เขาบอกเอาเหรอมันแน่นพอดีกันเลยเนาะจังหวะ เออของเขาจังหวะพอดีกับของหนูเลยเนาะ อะไรอย่างเงี้ยอะแล้วรถมันแน่นแล้ว
มือมายังไงอะไอ ตัวโดนกันก็เรื่องนึงแล้วมือล้วงเข้ามาในกางเกงเขาได้ยังไง เออ เออแล้วถูจนแข็งไปหมดเลยอะไรแบบเนี้ย อืม เออคือไปกันใหญ่นะคะซึ่ง เธอสาวประเภทสองคนนี้เป็นคนเอาคลิปนี้ลงมาโพสต์เอง
แล้วก็ให้รายละเอียดเลยบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นบนรถเมษายเจ็ดค่ะ
เธอขึ้นมาจากหน้าศาลเจ้าพ่อเสือเจอผู้ชายคนนี้บ่อยมาก
และตั้งแต่ครั้งแรกก็ถูกผู้ชายคนนี้ทำแบบนี้ทำอนาจารย์พยายามล้วงควักของสงวน
จนเธอต้องหนีลงป้ายรถเมย์แถวถนนเสือป่าที่ผ่านมาพยายามเดินหนีตลอดเลยนะ
แต่วันถ่ายคลิปวันนั้นทนไม่ไหวแล้วค่ะ
เธอบอกว่าวันนั้นมันหนีไม่ได้จริงเพราะว่าบนรถเมย์คนเยอะมากทั้งร้อนทั้งหงุดหงิด
ยังต้องมาเจอผู้ชายคนนี้เอาอวัยวะเพศมาดันข้างหลัง
เอื้อมมือมาล้วงมาควักตรงเป้ากางเกงของเธออีกหลายต่อหลายครั้ง

แล้วก็เลยเนี่ยระเบิดตู้มออกมาอัดคลิปแล้วก็ถามประจันลั่นกลางรถเลย
แต่หลังเกิดเหตุเธอไม่ได้ไปแจ้งความนะคะ
แต่ที่เอามาโพสต์เนี่ยอยากให้รู้ว่าเป็นสาวประเภทสองก็ไม่ได้แปลว่าจะปลอดภัยจากคนโรคจิตนะ
ก็เลยเอาคลิปมาโพสต์เตือนสาวประเภทสองด้วยบอกว่าให้ระวังไปที่ไหนเนี่ย
คือเดี๋ยวนี้จะผู้หญิงจะผู้ชายจะเพศไหนเนี่ยคือถ้ามันจะโดนมันก็มันก็มีสิทธิ์อะค่ะเนาะ
ก็ระมัดระวังตัวกันด้วยแต่ก็อย่างที่บอกเวลาขึ้นรถโดยสารสาธารณะแล้วเจออะไรแบบนี้เนี่ย
อย่าไปกลัวอย่าไปตกใจอย่าไปหวาดกลัวตะโกนออกมาเลยคุณผู้ชมพูดออกไปเลยว่าพี่ทำอะไรคุณทำอะไร
แล้วเห็นไหมเขาหลบเขาหลบกล้องนะ เขาจะตกใจเออแต่ถ้าคุณยิ่งกลัวยิ่งยิ่งยิ่งหวาดกลัวยิ่งยิ่งตื่นตื่นตื่นเต้นหรืออะไรอย่างเงี้ย
เขาจะยิ่งชอบนะครับเอาก็ฝากไว้นะฮะต้องระวังตัวกันด้วย